แล้วก็ปูประยาค่ะเมื่อวานนี้โอ้โห คนวงการบันเทิงนะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ เพราะว่าหนึ่งทุ่มต่างฝ่ายต่าง
ดนะคะเพื่อ จะชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ หลังจากที่ปูปยาออกมาถอนตัว จากธุรกิจอาหารเสริม ซึ่งตอนนั้นเปิดเมื่อปีที่แล้วประมาณ เมษายนจำได้ อลังการมาก แต่ว่า ตอนคือภาพ ภาพ อดีต ค่ะ อืม ค่ะ เออ ภาพที่ คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เป็นภาพเก่าตอนที่ เขา รักเอยกัน
แต่ว่าล่าสุดจากสัมภาษณ์ครั้งนี้นี่แหละค่ะ
โอ้โหก็เป็นเรื่องราวคึกโครมค่ะ

มาชี้แจงนะคะกรณีนะคะ
ที่ต้องถอนตัวแล้วก็ต้องฟ้องร้อง
เพราะว่าเรื่องค่าตอบแทนนะคะ

ฟังก่อนเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวมาฟังมะตูมกันอีกที

จะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้ประกอบการจริง
เราเป็นเจ้าของตัวทรัพย์สินทางปัญญาจริง

ใช่ครับถ้าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงนะครับ

รับเงินมาแบ่งสรรปันส่วนให้ทุกคน

มันไม่ใช่เราเลยส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาเลย

เรื่องทรัพย์สินธรรมัญญาที่เราเสียไป

เป็นจุดผมว่าเรื่อง
เรื่อง trademark นี่ผมว่าเป็นจุดแตกหักนะ อืมนะคะ

ไปติดตามได้ในไทยรัฐออนไลน์ค่ะอะทางมะตูมค่ะ กลับมาจากเมืองนอกเหมือนกัน ก็มา ค่ะ
ชี้แจงนะคะเขามีงานประมาณทุ่มก็เลทกว่านิดนึง ไม่รู้รอฟังทนายหรือเปล่านะคะ ซึ่งเอ่อเมื่อวานนี้ที่

ก็ดีใจที่ตัวแทนยังรักเขาอยู่

ก็มาเปิดใจกันนะคะฟังต่อกันไปเลยค่ะ

เรื่องผลประโยชน์เนี่ยไปกักเขาหรือเปล่า

ในเชิงของการพูดออกสื่อ
เขาเป็นบอสและพรีเซนเตอร์

แต่ได้รับผลประโยชน์มากกว่าพรีเซนเตอร์

ว่าเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์คือเป็นบอสครับ

ทุกอย่างหารเท่ากันรับผิดชอบร่วมกัน

ฟังบทสัมภาษณ์ของปูล่าสุด
แล้วตูมเสียความรู้สึกกับปูมมาก

เพราะถ้าไม่ได้อยากสนิทเราก็ไม่ได้อยากจะไปสนิทกับเขา

ถามว่าวันนี้มันร่วมงานกันได้ไหมมองหน้ากันติดไหม

เขามองเราไม่ติดแล้วแล้วเราก็ไม่กล้ามองเขาด้วย
เราก็รู้สึกแบบโอ้โหเขาคิดถึงเราขนาดนี้ มีบางส่วนบางตอนนะคะสัมภาษณ์ทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งเนี่ย
รู้ว่ายังไงนะคะ แล้วมะตูมก็แบบคือดีใจที่หลายคนก็ยังรักนางอยู่นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเรื่อง
ดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของคดีความ แล้วก็ต้องรอคุณปูปายาค่ะ กลับมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็มาเคลียร์โดยตัวโดยตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่ทราบว่า ใช่ค่ะ
ตูมบอกว่าให้พี่ต้นหอมเป็นคนพูดละกัน
เพราะว่าเจอสื่อกันเยอะแล้วนะคะก็ฟังหูไว้หู

ตัวแทน อีกอย่างหนึ่งคือผู้บริโภคที่อาจจะซื้อไปแล้วหรือกำลังจะนะฮะ ใช่แล้วก็
ก็ตัดสินใจกันดีแล้วกันนะคะ
ก็รอติดตามกันต่อไปกับบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ